อีกหนึ่งที่ไปดูการวางไข่ของหอยเชอรี่
เขาบอกว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะคะ
หอยเชอรี่วางไข่แบบไหนวางไข่ตรงไหนยังไง

ว้าว

คุณชนะเคยเห็นหอยไหมคะเวลามันวางไข่อะมันจะเป็นแบบนี้
คือก็เคยเห็นเคยดูสารคดีมาบ้าง
คุณเป็นคนชอบดูสารคดีด้วย
ดูประจำอาจจะดูไม่ค่อยจะถึงชั่วโมงหรอก

ใช่บางทีมันง่วงมันหลับก่อนไง
ดูคลิปนี้คือคลิปนี้เป็นเหมือนสารคดีจริง
เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสที่ว่าทุกคนจะได้เห็นนะ
คือหอยเชอรี่มันวางไข่แล้ววิธีการที่มันวางไข่

หอยเชอรี่เวลาวางไข่จะใช้เวลานานมาก

แต่ใดคือไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเหมือนกัน
แล้วคุณดูดิไข่มันเป็นสีเหมือนสีชมพูอะ
ใช่ไหมมันดูตะมุตะมิเหมือนกันเนาะ

แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นไอ้ไข่ของหอยเชอรี่เนี่ย
เห็นไข่แล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นเวลาที่มันวางไข่

นี่ไม่ได้เจอตามป่าแล้วเก็บกินค่ะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ

เราก็ครั้งแรกนะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นการวางไข่ของหอยเชอรี่แบบนี้
สงสัยมาตลอดวันนี้บรรลุแล้วว่าน้องวางไข่แบบไหน

เดี๋ยวจะไปตามจะไปตามแหมถ้ามันเยอะขนาดนั้น
แล้วก็ขอตังค์ให้สาแก่ใจหน่อย